ก่อนที่จะถึงวันเด็กแห่งชาติในวันพรุ่งนี้นะคะ
เชอรี่ค่ะเรามาอุ่นเครื่องกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
กับความน่ารักของน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญนะคะสหวงค่ะ

ที่ล่าสุดนะควงคุณแม่ค่ะคุณโบแวนด้า

นอกจากจะเป็นกำลังใจสำคัญของครอบครัวสหวงแล้วน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงยังกลายเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย
โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาน้องมะลิได้ควงคุณแม่โบแวนด้าและอาน้ำอ้อย ไปแจกความสดใสในงานแถลงข่าวเปิดงานโปเกมอนเดย์ปิกาจูแดนซ์ปาร์ตี้
ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนที่มารอผิดหวังเพราะน้องมะลิจัดเต็มความน่ารักแบบไม่มีกั๊ก
ไม่ให้เสียชื่อแขกคนพิเศษที่ถูกเชิญมาร่วมงานในนามของน้องมะลิเอง
โดยคุณแม่โบและอาน้ำอ้อยต่างมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มและเอ็นดูความไร้เดียงสาของขวัญใจตัวน้อย
สร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างได้อย่างดี
ก่อนจะเดินทางกลับไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อให้กำลังใจคุณพ่อปอทฤษฎี
ฝากบรรยากาศที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

เฝ้าติดตามอาการป่วยของพระเอกหนุ่ม

ออกมาทักทายพร้อมพูดคุยกับผู้สื่อข่าวว่า

และทางครอบครัวก็มีกำลังใจที่ดีเสมอ

ต่อมาช่วงเย็นอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัว
โบแวนด้าภรรยาสาวและน้องมะลิ

และบัวก็ได้เข้าเยี่ยมพระเอกหนุ่มสักพักหนึ่ง
ซึ่งต่อมาก็ไม่มีญาติหรือทีมแพทย์ออกมา

อืมน่ารักมาก

ใช่และไม่ใช่กับน้องมะลิจ้า